มาเช็คดวงกันหน่อยนะคะกับหมอกริจคอนเฟิร์ม
แต่ก่อนหน้านี้นะคะบอกเลยว่าข่าวมรสุมเนี่ย

หมายความว่าอยู่เงียบไม่หวือหวาค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เพิ่งได้ลูกชายแปดเดือนเอง
ส่วนงานดูดวงค่ะก็ทำเพื่อการกุศลไม่คิดเงินนะ
เพราะตอนนี้หมอกฤษกำลังทุ่มเทให้กับธุรกิจใหม่นาฬิกาแบรนด์
เปิดตัวเดือนหน้านี้นะคะก็รอดูแล้วกันเนาะใน
มาถึงไทยรัฐแล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเลยให้หมอกฤษ
ทำนายทายทักเรื่องดวงชะตาซะหน่อย
ราศีไหนปังราศีไหนพัง
หลังราหูย้าย สิบ กันยายนจนถึงปลายปีนี้
ราศีพฤกษกเนี่ยกับพิจิกเนี่ยจะได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวราหูนี้นะครับ

พฤศกและพิจิกเนี่ยจะมีความรู้สึกในช่วงนี้เลยนะครับ

อยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะโยกย้าย

คนที่มีลาหูทัพควรจะทำให้บ้านสว่างสดใส
เพราะถ้าท่านมืดทำบ้านมืด
แต่งตัวมืดจะมีปัญหาความรักและชีวิต
แต่ส่วนราศีที่ดีเนี่ยนะครับ
ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมเนี่ย

เมษกรกฎนะฮะแล้วก็กัน

จะได้โชคลาภจากอะไรที่เกี่ยวพันกับตัวเอง
นะครับเบอร์โทรศัพท์ตัวเองอายุตัวเองรหัสบัตรเอทีเอ็ม
อะไรอย่างนี้นะฮะจะมีโชคราบในช่วงประมาณกันยาตุลาคมเนี่ย
ปรากฏชัดเจนแน่นอนเลยครับ